เป็นเหตุการณ์เพื่อนบ้านขโมยขโมยอะไร

มีกล้องวงจรปิดเป็นคลิปให้ดูเชิญค่ะ
นี่นะ ผู้หญิงค่ะ
เดินเข้าไปคุณเห็นไหม
บ้านเขาใกล้กันเห็นไหมผู้หญิงสาวอะไรเนี่ย
สายยางสายยาง เปิดก๊อกน้ำ

ดูต้นทางค่ะ ดูต้นทางถามว่าสำเร็จไหม เออเนียนมาก
สำเร็จค่ะขโมยน้ำได้สำเร็จนะคะ
แต่ลืมคิดไปว่าบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดค่ะ
จับได้หมดเลยและเพื่อนบ้านค่ะไปย้อนดูกล้องวงจรปิด
เห็นหมดเลยสามครั้งภายในเดือนนี้สิงหาคมนะคะ
วันไหนบ้าง สิบ สิบสาม สิบสี่ สิงหาคม
เขาบอกว่าผมมีเหตุผลนะฉันมีเหตุผลนะ

ผู้หญิงอายุสักประมาณเท่าไหร่
ผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะ
คุณผู้ชมเห็นหมดเลยนะคะว่าพฤติกรรมพฤติการของเขาเป็นยังไง
ปักหมุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านพฤกษา
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ทีนี้เราลงพื้นที่เลยค่ะนี่ไง
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านที่ถูกขโมยน้ำ
ชื่อว่าคุณนัญชยาเนธนิยมเล่าบอกว่าเพื่อนบ้านนี่แหละ

ขโมยน้ำปลาปลาอยู่บ้านก็อยู่ติดกันนะฮะ
เขาบอกว่าก็สงสัยนะเราก็ถามว่าเอ๊ะรู้ได้ไง
ว่าเพื่อนบ้านมาขโมยนึกออกไหม
ปกติเราคงไม่ตรวจสอบหรอกมั้งว่าน้ำในท่อมันหายไปกี่ลิตร
มันไม่ใช่เงินไงที่เราจะรู้ใช่
ปริมาณมันปริมาตรนะปริมาตรมันลดเท่าไหร่
เขาบอกว่ารู้สิคะคุณนักข่าว
เพราะดิฉันเนี่ย ไปทำลวดตะข่ายปิดตัวตัวก๊อกน้ำเอาไว้
ปรากฏว่าวันดีคืนดีลวดตะข่ายเป็นรู
วันดีคืนดีรวดมันเป็นรู
อ้าวสงสัยสิ ตรงนี้นะตรงที่มันเนี่ยนะ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อ
ที่บ้านโดนขโมยน้ำปลาปลานะคะเบื้องต้น
เจ้าของบ้านไปแจ้งความไว้ในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสพบางบัวทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปถามเพื่อนบ้านผู้ชายก่อน อ่า
คุณคุณมงคลคุณไปขโมยน้ำบ้านเขาจริงหรือเปล่า
ไปขโมยทำไม นี่คนนี้ค่ะ นี่คนนี้
เขาก็ยอมรับแต่โดยดีนะว่าผมขโมยจริงนั่นแหละ
แล้วก็ผมก็ได้ขอโทษเจ้าของบ้านไปแล้ว
เหตุผลอยากรู้ไหมทำไมถึงขโมยทำไมไม่ใช้น้ำบ้านตัวเอง
เหตุผลที่ผมขโมยน้ำเพื่อนบ้านเพราะน้ำที่บ้านถูกตัด
ไม่มีน้ำปลาปลาใช้เอ้าทำไมถูกจัดแปลว่าคุณไม่จ่ายถูกไหม
ถูกตัดแปลว่าคุณไม่จ่ายเขาบอกใช่ผมไม่จ่าย
ผมไม่ได้จ่ายค่าน้ำปลาปลาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ผมอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
ตัวคุณมงคลเองเนี่ยผู้ชายในคลิปเนี่ยค่ะ
ป่วยด้วยโรคหัวใจก็เลยต้องลาออกจากงานการเป็นรอปภ.

ส่วนภรรยาก็ต้องออกจากงานมาดูแลตัวเขาแล้วก็ลูก
ตอนนี้ที่บ้านลำบากมากไม่มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ ต้องรอให้แม่ส่งเงินมาให้จากต่างจังหวัด
ก็เลยไม่มีเงินไปจ่ายค่าน้ำปลาปลานะคะ
เบื้องต้นตำรวจโรงพักบางบัวทองบอกว่า